หมู่โลกเบี้ยว นักพยากรณ์
เมื่อสักครู่คุณแม่ได้ ผ่านประเด็นของคุณแม่ไปแล้ว
ใช่นะเรื่องแบบว่าเรื่องความรักกับคนแก่
อะไรนะคะ ไม่ไม่ได้หมายถึงแม่
นะคะเราไล่ประเด็นแบบว่า

ถ้าเกิดว่าอาวุโสแบบแม่แล้วแซ่บขนาดแม่เนี่ยก็โอเคอะ เอาเชียร์มากแต่ว่า นางไม่เหงา เออนะ เดี๋ยวแซ่บแล้วเหงาเหรอ
หรับสกาวนะคะกาวก็ชอบทำงานไม่

สกาวก็ happy แต่ว่าตอนนี้กาวอยากรู้เรื่องเงิน เงิน อยากรวยเหมือนคุณแม่ อืม
ประเด็นมาเลยดีกว่านะคะสำหรับโหราแซ่บที่บอกว่าหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้ มีเก
จนฉุดไม่อยู่ แม่หมอว่ามาเลยค่ะ เมเดือนตุลาคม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

อะไรอย่างเงี้ยแล้วกำลังคิดตัดสินใจว่าเฮ้ยจะทำดีหรือไม่ทำดีเนี่ย ตัดสินใจไปเลยบอกเลยว่าถ้ามันผ่านไปแล้วมา ค่ะ
ฟลุกอีกเดือนนึงเขาเรียกว่าฟลุกก็คือกันยายน เดือนกันยายนจะฟลุกฟลุกแต่ต้องระวังค่ะคำว่าฟลุกเนี่ยคือมัน มันมันมันเราไม่รู้ว่า มันเหมือนกับ
เวลาที่คนเขาชอบพูดว่าถ้าทำกรรมดีมามันก็จะได้ ถ้า ทำกรรมไม่ดีมามันก็จะตัดด้วย การที่ ใช่มันอาจจะแบบไอ้จากที่ฟลุกมันอาจจะพลิกล็อกอาจจะ ซวยก็ได้ อ่า ใช่แต่อันนี้มันเป็นฟลุกคือฟลุกแบบมันเงินแบบไม่ค่อย ไม่ใช่ ใหญ่แต่ ว่า เออ มาแบบสีดำสีอ๋อ เหมือนผลบุญอะ อ๋ อ แล้ว แค่ สองเดือนใช่ไหมคะ ใหญ่มาก หรืออะไร เงินไม่ ค่อยดีมาแบบว่า เหมือนแบบเทาสีอะไร คือ เงินอะไรที่มันมาแบบไม่ค่อย เออ อะไร พี่คะที่ ง่ายๆ อะแล้วธุรกิจอะไรที่ควรจะส่งเสริมเป็นพิเศษที่จะทำให้เขารวยไม่ หยุดฉุดไม่อยู่ ใครใคร

ตุลาเนี่ยบอกเลยนะว่าเพื่อนพารวย
หมายถึงว่าเอางี้คืออย่างนี้
คือเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเหมือนกับแนะนำงาน

คนชอบบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราได้เนี่ยเรามักจะเสีย

อันนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่เดือนกันยายน

เพราะกันยายนนี่เป็นเงินที่ไม่ค่อย
เป็นเงินเหมือนว่าได้มาง่ายอะ
มันเป็นเงินสีสีไม่สวยงาม
ใช่เพราะฉะนั้นอันนั้นจำเป็นที่จะต้องแบ่งบุญ
แล้วมีเคล็ดลับรับทรัพย์อะไรรับโชคอะไรอย่างนี้

บางคนชอบถามเรื่องของการขอเงินจากพระจันทร์
พี่อยากบอกว่ารู้ไหมว่าทำไมเขาถึงให้ของเงินจากพระจันทร์
หรือการที่เราเอาต้นมงต้นไม้อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเงินเงินทองเอามาไว้
ในที่ทำงานที่โต๊ะทำงานที่อะไร
เพราะว่าพระจันทร์เนี่ยเวลาที่เขาขอรู้ไหมเขาขอวันไหน

ไม่ใช่วันพระจันทร์เต็มดวงขอเรื่องความรัก
เพราะพระจันทร์เนี่ยเต็มดวงเนี่ยเป็นเรื่องของของอารมณ์
เป็นเรื่องของความรักแต่พระจันทร์ที่มืดตื้อเลยอะ

มเนี่ยแต่พอแรมปุ๊บมันเริ่มสว่าง
พอเริ่มสว่างนั่นคือเหมือนต้นไม้กำลังเจริญเติบโต
เขาให้ขอวันแรมจำไว้นะ
และไม่ใช่ว่าอยู่ก็มายืนยืนขอ
ต้องออกไปนอกกลางแจ้งด้วยซ้ำ
เพื่อให้รับพลังของธรรมชาติแล้วขอ
แต่ก็ยื่นของไม่ต้องมีของไหว้ใช่ไหม
ไม่จำเป็นแต่อยากจะทำก็ได้
แต่ถ้าจำไว้นะถ้าทำจะต้องทำเป็นประจำ

อย่าอธิษฐานจิตพอเพราะจิตคนเราเนี่ยแรงมาก
ทำไมถึงถ้าทำไม่สม่ำเสมอไม่ควรทำคะ?
สมมุตินะพี่เอาหนูไปเลี้ยง
วันหนึ่งพี่ก็ให้หนูกินข้าว

หนูโกรธพี่ไหมหนูรู้สึกยังไง

จำไว้นะคะไม่ว่าคุณจะเส้นจะไหว้จะทำอะไรก็ตามเนี่ย

ใช่คุณจะต้องรู้ตัวเองว่าคุณทำได้ตลอดไหม
ถ้าไม่ทำไม่ได้ตลอด ผลร้ายจะกลับมาหา

วันหนึ่งทิ้งทิ้งคว่างวันหนึ่งโอ๊ยรัก

หนูจะรู้สึกยังไงวันนี้ไม่ได้กินอะโมโหไหม
ชาติหน้าเราก็จะเป็นคนได้ใครที่มาดูแลเราไม่เสมอต้นเสมอปลาย
แม่แม่ นี่ทำไมอะไรๆมันก็วนกลับมาที่นี่

เงินก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันกำลังจะเจริญเติบโต
เราเอามาไว้เช่นต้นไม้
อย่าเอาต้นแคะแคละมาวางไว้บนที่ทำงาน

หมูกระจงเลยได้ไหมคะปลูกในห้องเลย

เราจะนิยมต้นวาสนา
ต้นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะอ่าเอ่อ

ต้นราชินีหินอ่อน

เจ้าแม่กวนอิม ไผ่กวนอิม อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ที่ที่มันมันมันมีความเจริญเติบโตของมันอะ
เอามาวางไว้บนโต๊ะเพราะว่าการเจริญเติบโตนั่นเหมือนถึงการขยับขยาย
แล้วถ้าอยู่ดีมันโตมากเกินไปเราเอาไปทิ้งได้ไหม ไม่ไม่
ไม่ใช่ทิ้งไม่ใช่ทิ้งแต่เราเอาไปปลูก

แต่จำไว้ว่าอะไรที่มันที่พี่พูดถึงธรรมชาติทุกอย่างที่พี่เป็นธรรมชาติ
เพราะพี่เชื่อในธรรมชาติจะไม่โกหกเรา
เวลาที่มีต้นไม้มันเน่ามันพังแปลว่าเรากำลังจะมีปัญหา

สุนัขที่บ้านชอบปัสสาวะใส่ต้นไม้อะ
แปลว่าเราต้องไปดูอีกว่าทิศตรงที่เขาวางเนี่ยมันหมายถึงอะไร
ถ้าทิศสมมุติว่าทิศตรงนั้นวางหมายถึงลูกแปลว่าลูกกำลังมีปัญหา
อาทิตย์ตรงนั้นที่วางเนี่ยหมายถึงงานแปลว่างานนั้นมีปัญหา
แต่ถามว่าเราจะรู้ไหมเราไม่รู้เราต้องปรึกษาผู้รู้ ที่เชี่ยวชาญว่าทิศนั้นคืออะไร
แม่สุนัขที่บ้านของกาวไปอึด้วยอะ
แล้วเราเปลี่ยนนะจำไว้นะว่าธรรมชาติไม่เคยโกหก
ธรรมชาติมักจะรับพลังอะไรที่ไม่ดีมาก่อนเรา
ถ้ามันตายเช่นเช่นลองไปสังเกตบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านล้าง
บ้าน เหมือนจะต้นไม้ตายใช่ไหม
ต้นไม้จะตายแต่บ้านแต่บ้านล้างบางบ้านเห็นไหมว่าต้นไม้งามมาก เออทำไมอะ ขนลุก
เพราะว่าเขามีพลังดีแต่ต้นแต่บ้านล้างบางบ้านล้างเนี่ย
มันแบบต้นไม้ตายเหี่ยวเฉาหน้า เพราะว่ามันมีพลังงานที่ไม่ดี เขาเหี่ยวตาม ดีใจ
นี่เดี๋ยวลูกอยู่กับแม่ไม่นานก็เหี่ยวตาม
ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ อันนั้นมันต้นไม้แม่
อันนี้จริงนะเป็นเรื่องที่พี่เชื่อในเรื่องของธรรมชาติ

หินเนี่ยต้องเป็นหินที่ธรรมชาติไม่ใช่หินสีที่ที่เขาฉีดสี

ใช่ไม่ใช่นะหินธรรมชาติเนี่ยมันมาจากธรรมชาติ
มันจะรับพลังงานจากธรรมชาติหลายอย่าง
อะไรก็ตามที่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
เช่นไทเกอร์อายอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง
ใช่อันนี้เราเอามาเก็บได้แล้วเอามาใส่ไว้ได้

เราเวลาใส่ทุกวันมันจะมัน
ถ้าสมมุติมันมีการหมองหรืออะไรปุ๊บ

คือธรรมชาติเนี่ยเขาจะเตือนโดยที่เราบางทีเราไม่ได้สังเกต
สำหรับประเด็นเรื่องเงินเงินทองทอง จบค่ะ
ถ้างั้นตอนนี้ผ่านไปแล้วสำหรับผู้อาวุโสทั้งสอง
อะไรนะคะ สำหรับพี่สาวทั้งสอง ค่ะ
ช่วงหน้าค่ะหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
มีเกณฑ์ได้งานใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมช่วงหน้าค่ะ
แม่บ้านประจันบาน